ติดตามการท่องเที่ยวในต่างจังหวัดกันบ้าง
รวมถึงบรรยากาศข่าวสารในต่างจังหวัดกันนะฮะ
ใช่ค่ะต่างจังหวัดเขาก็มีสีสันกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ช่วงปลายปีแบบนี้หลายที่จัดงาน
เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศไปเที่ยวกัน

ดูความน่ารักของลูกช้างเจ็ดเชือกค่ะคุณผู้ชม

นี่แหละที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ

ใช่จัดกิจกรรมต้อนรับวันคริสต์มัส
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เป็นลูกช้างอันนี้ยังไม่ใช่ลูกช้างนะคะ

ลูกช้างแสนรู้เจ็ดเชือกอายุ สองถึงสาม ปีเนี่ย
แจกขนมแจกของขวัญให้กับนักท่องเที่ยว

แล้วก็มีการนำดอกคริสต์มัสสีแดงกว่า หนึ่งพัน ต้น
ประดับทั่วบริเวณให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ

ส่วนดอกเอ่อดอกทานตะวันไร่มณีสอนเขาใหญ่อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาที่เห็นภาพมุมสูงแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็กำลังออกดอกบานสะพรั่งกว่าสามร้อยไร่

ที่เดินทางมาชมทุ่งทานตะวันถ่ายภาพลงโซเชียลกันเพียบเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้ากว้างเลยนะ
ฟ้าสีฟ้าใบสีเขียวดอกเหลืองอร่าม
โดยนายจรรย์คำสมัยเจ้าของไร่บอกว่า
แต่เดิมพื้นที่นี้ปลูกข้าวโพด
ช่วงหลังๆเนี่ยฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล

กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรับปีใหม่เลยค่ะ

จริงเหรอไม่จืดไปเหรอ
น้ำตาลครีมมันจะได้ดูเป็นแบบเอิร์ดหน่อย
แต่ถ้าอยากจัดก็สักแดงชมพูสด
ถ้าเป็น ดิฉันใส่บานเย็นค่ะ นะฮะ
เที่ยวกันต่อค่ะที่ศรีสะเกด
นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติกว่าพันคนนะคะ
เดินทางไปสัมผัสลมหนาวแล้วก็ชมความงาม
ตามธรรมชาติที่จุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคุณ

กั้นเขตแดนประเทศไทยกับกัมพูชาค่ะ
มีระยะทางตลอดแนว สามร้อย เมตร

ทัศนียภาพของแผ่นดินกัมพูชาได้
เป็นมุมที่กว้างแล้วก็สร้างความประทับใจ

ครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดหนองคายนะครับ
บรรยากาศช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เช้า
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างในพื้นที่
โดยเฉพาะจุดชมทะเลหมอกที่สกายวอล์ก
จุดนี้สวยมากนะคุณเห็นไหมนะครับ
เราจะธรรมดาถ้าไม่มีหมอกเราเห็นแม่น้ำโขง
แต่ถ้ามีหมอกเราเห็นดูสิเหมือนหมอกเป็นสายน้ำ
ใช่ สวยมากที่นี่นะครับ
พอถึงหน้าหนาวก็เห็นวิวทิวทัศน์แบบ

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส

จากภาคอีสานแล้วคุณผู้ชมไปดูที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะ
นายบันเทิงเครือวงประธานการท่องเที่ยวภาคเหนือ
โดยชุมชนพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งก็เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของบ้านร่มฟ้าไทย
อำเภอเทิงที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
นอกจากจะมองเห็นอาทิตย์ทอแสงท่ามกลางทะเลหมอก

ยังพบปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกาะตามยอดย่า

อุณหภูมิคุณอยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียส

อืมทะเลหมอกจริงนะฮะ

นี่มีเจ้าหน้าที่ทหารเขาคอยดูแลเนอะ

เวลาที่เป็นแบบว่าเหมือนหน้าผาอะไรแบบนี้

จะไปเซลฟี่จะไปปีนป่ายอะไรมันก็ไม่ดีเดี๋ยวอันตราย
คือบางคนอยากได้มุมที่แบบดูเสี่ยงดูแบบว่าเก๋ไง

แต่ว่าบางทีเราเผยแพร่ไปอาจจะเป็นตัวอย่าง
คนอื่นบอกเออไปอยู่มุมสูงแบบนั้นบ้างดีกว่าอะไรเนี่ย
ฝากด้วยฝากดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะครับ